การเติบโตทางเศรษฐกิจที่มาพร้อมกับการเปิดพรมแดน
ระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านก็อาจจะทำให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ
แต่ว่าปัญหาที่ตามมาก็คือกฎจราจรที่แตกต่างกัน
นำมาซึ่งความสับสนแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ
โดยเฉพาะที่จังหวัดนครพนมที่กำลังเจอปัญหาเรื่องนี้อยู่
ไปติดตามจากรายงานของคุณธิตภาสิริพิพัฒน์ค่ะ
การเปิดพรมแดนไทยลาวผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สาม
ระหว่างจังหวัดนครพนมและแขวงคำม่วน
ทำให้เศรษฐกิจในจังหวัดนครพนมเติบโตแบบก้าวกระโดด
โดยเส้นทางระหว่างไทยลาวที่เปิดพรมแดนขึ้น
ทำให้มีนักท่องเที่ยวและเกิดการค้าขาย

ก่อให้เกิดการสัญจรจำนวนมาก
โดยข้อมูลจากแขวงทางหลวงนครพนมระบุว่า
ปัจจุบันจำนวนรถวิ่งผ่านสะพานแห่งนี้
เฉลี่ย สี่ร้อยแปด คันต่อวัน
หรือประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน คันต่อปี
โดยจำนวนรถที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและวินัยจราจร
ทำให้สถิติอุบัติเหตุเพิ่มสูงขึ้น
ทางสปป.ลาวเนี่ย
รถเขาจะใช้ขับทางด้านฝั่งขวานะครับ

ของเราไปนู่นก็ต้องไปขับเลนขวาเขานะครับ
ทีนี้กรณีลักษณะนี้ก็อาจจะทำให้

งงๆกับเรื่องของของกฎจราจร
ซึ่งเขามาเนี่ยบางครั้งเนี่ย

จอดแบบไหนก็จอดเหมือนกีดขวาง
ข้อมูลจากศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน

ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำนวนอุบัติเหตุอยู่ที่ สองร้อยสี่ ครั้ง

จำนวนอุบัติเหตุอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบห้า ครั้ง
โดยเฉพาะปีนี้มีผู้เสียชีวิตแล้ว หนึ่งร้อยสิบเก้า คน
บาดเจ็บ สี่ร้อยสี่สิบสอง คน
จุดผ่านแดนตรงนี้เปรียบเสมือนจุดคัดกรองแรก
จากฝั่งลาวเข้าสู่จังหวัดนครพนมค่ะ
แต่ที่นี่ตรวจสอบได้เพียงเอกสารเข้าออกแดนเท่านั้น
และยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักผ่านแดน
รวมถึงข้อบังคับด้านการจราจรค่ะ
การนำรถบรรทุกสินค้าน้ำหนักไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ตันต่อคันขับผ่านถนนเส้นนี้
เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนในจังหวัดนครพนม
พอรถบรรทุกน้ำหนักเกินทำให้ถนนซุดตัวเป็นหลุมเป็นบ่อ
และทำให้เกิดอุบัติเหตุตามมา
โดยแขวงทางหลวงนครพนมชี้ว่า
หากรถบรรทุกเหล่านี้ใช้ข้อกฎหมายที่ว่าด้วยการใช้ถนนระหว่างประเทศที่ชัดเจน
จะช่วยทำให้การสัญจรระหว่างการสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น
พร้อมเสนอให้รถที่จะต้องข้ามแดน
ต้องมีใบขับขี่สากลและมีประกันภัยด้วย

หากไทยและเพื่อนบ้านมีข้อตกลงระหว่างกันที่ชัดเจนกว่านี้
ก็จะสามารถลดความเสี่ยงของอุบัติเหตุลงได้ เนื่องจากรถที่มาจากประเทศอื่น จะมีข้อกฎหมายและระเบียบการขับรถที่แตกต่างกัน ทิตาภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน